นักเรียนนักเลงฟาดฟันกลางถนนคุณ

กลางถนนด้วยกลางวันแสกด้วย
อีกแล้วคุณอรัชพรบอก

ปืนอะไรวะ

กระวัง ก้มไปดิ โอ้ย โอ้ย ไปเออ ไม่ได้ขับ
โอ้โหชาวบ้านบอกทั้งเบื่อทั้งเอือมแล้วก็ทั้งกลัวด้วยคุณนะ

เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้เลย
เกิดสดร้อนวันนี้ครับสิบเอ็ดมกราคม
พลเมืองดีที่ขับรถผ่านมาเนี่ยบันทึกคลิปเอาไว้ได้นะครับ
เหตุการณ์ที่กลุ่มนักเรียนช่างยกพวกตีกันกลางถนนสุขสวัสดิ์
ตรงจุดกลับรถปากซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบสี่หรือว่า
ซอยวัดชมนิมิตรที่ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ในวงกลมสีแดงนี้เห็นอาวุธปืนไหมฮะ
นี่ถือมาแล้วก็ยิงด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านที่ขับรถสัญจรไปมา
และผู้คนที่เดินถนนวิ่งหาที่หลบเอาชีวิตรอดเลย

จากคลิปเนี่ยคุณนับดูกี่คน

ทั้งสองกลุ่มสักประมาณยี่สิบคน

ต่างคนเนี่ยอาวุธครบมือแล้วล่ะครับ
เท่าที่เห็นนะก็มีทั้งมีดดาบท่อนเหล็กระเบิดปิงปอง
และอีกคลิปยังเห็นว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่ง
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่มีเพื่อนเป็นคนขับแล้วครับ
แล้วก็นี่ฮะในมือถือปืนคุณ
เดินอาดไปมาไปมาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ยิงใส่นักเรียนฝ่ายตรงข้าม
โชคดีนะคุณตอนนี้ตอนนี้โอ้โหตอนยิงเนี่ยฮะปืนมันขัดครับ

ก่อนที่ทั้งสองต่างหนีกันกระเจิงแล้วฮะแยกย้ายกันไปครับ
จากเหตุการณ์นี้ไม่มีรายงานของคนเจ็บหรือว่าความเสียหายอื่นนะครับ
ทางนี้ช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมานะคุณนะ
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีเหตุกลุ่มวัยรุ่น
นักเรียนช่างกลยกพวกตีกันบ่อยครั้งครับ
ชาวบ้านเนี่ยวอนเลย วอนเด็กพวกนี้นะอย่าตีกันเลย
แล้วก็วอนตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยเอาจริงเอาจังแก้ปัญหาตรงนี้หน่อย
กลัวว่าจะมีคนเจ็บคนตายนะฮะ